มาเบรกนี้ค่ะแถลงการจากเมืองทิพย์ฟัง
ข่าวนี้โปรดใช้วิจารณญาณให้ดี

เดี๋ยวมาดูหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าต้องใช้สติในการรับฟังดีคุณผู้ชมค่ะ
ขอโทษทีนะคอนเทนต์เป็นอะไรไม่ได้เลย

ขอหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ

สุนารีราชศรีมา

พี่สุพี่ฮายเนี่ยเขาร้องเพลงไปตามนะคะ
ตาเนี่ยนะหาเลข
ปากร้องเพลงแต่ว่าตาหาเลข
แหมแฟนก็ทำดี

เออ เฮ้ยห้าสามมันคือ อะไรอะ ไม่

เลขวันเกิดไง ปี เลขวัน

สามปีคุณผู้ชมค่ะไม่ได้ใบ้ไม่ได้อะไรนะ

คือพรุ่งนี้วันที่สิบหกมีนาคมใช่ไหม

เขาออกวันเกิดพี่สุพอดีเลย
และอายุพี่สุเนี่ยนะ ห้าสิบสาม

ดูค่ะคนจริงเขาเป็นอย่างนี้นะคะ

ถูกก็มีไม่ถูกก็มี

ก็อย่าไปแบบว่าตามเขาทุกเลข
ไปตามเขาเยอะมันก็เป็นไปไม่ได้ เออเอาดี แบบพอหอมปากหอมคอ
ต้องตั้งสติกันไปคุณผู้ชมค่ะ

พี่สุเนี่ยอายุครบห้าสิบสามปีพอดีเลย
เออใช่เกิดวันที่สิบหกพอดีเลย

ตามากเลยนะคะจดไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม

เพราะว่ามีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้น

พี่แจ๊กกะรีนไม่จกตานะคะยังไง

ธาตุพุทธคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

สารพัดสารเพคุณผู้ชมมันปังแน่นอนค่ะ

พี่นุ้ยเชิญยิ้มก็มาพี่โป๊งเหน่งก็มา

ใจแอ้นเชิญยิ้มแล้วก็หลุยเชิญยิ้มค่ะ
เข้าวิธีครอบเสียงพ่อแก่ตามความเชื่อค่ะ

อ่างน้ำมนต์ค่ะมันเป็นเลขมงคลในดวงใจ

และที่สำคัญนะคะมันเป็นเลขมงคลค่ะ
ที่สำคัญนะคุณผู้ชมดิฉันย้ำ
เป็นรอบที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ค่ะ
ว่าการเสี่ยงโชคมันมีความเสี่ยง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณผู้ชม
เมื่อสักครู่นี้จากจังหวัดอายุทยา
ไปต่อกันที่ชัยนาธค่ะคุณผู้ชม
ที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์
ที่ตั้งของสาระไอ้ส้มฉุนไง
เขาโด่งดังในเรื่องของการให้โชคให้ลาบ
และเมื่อวันก่อนนักร้องลูกทุ่งสาวนุ่นค่ะ
นุ่นค่ะจำได้ไหมซุปเปอร์วาเลนไท
นี่ถ้าไม่อ๋อนี่ก็ไม่รู้จะร้องต่อยังไงแล้ว
หนึ่งในสมาชิกเจนนุ่นโบซุปเปอร์วาเลนไทย

ไม่ได้มาสามคนแต่ว่านางมาคนเดียว
นอกจากจะตั้งใจมากราบขอพรเรื่องความเป็นสิริมงคลแล้ว
ก็ยังตั้งใจมาขอพรไอ้ส้มฉุน
หวังว่าจะให้งานชุกตลอดทั้งปีปัง

ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลย

ย้ำกันเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะไหนพูดเรื่องนี้มันยาวขอต่ออีกสักหนึ่งคนแล้วกันนะคะ

ก็ควงภรรยาคนสวยนะจ๊ะนี่ภรรยาเขาใกล้คลอดแล้วใช่ไหม

ก็ไปถ่ายชีวิตโคกระบือกันที่โรงฆ่าสัตว์ปฐุมธานี
คู่นี้เขามาทำบุญแบบนี้กันทุกปีนะจ๊ะ

ปีนี้เลิกปล่อยโคสองตัว
เวลาทำบุญเขาต้องมีตัวเลขแบบหลังท้ายวัวอย่างนี้ใช่ไหม

คุณผู้ชมค่ะปีนี้ปล่อยโคสองตัวกระบือสองตัว
นอกจากจะเอาบุญมาฝากแล้วแฟนตาดีเหมือนพี่แจ๊คเลย
มันแบบแว๊บเมื่อกี้มันเห็นเลขพอดีเลยนะคะ

แม่แม่ก็รีบเหมือนกัน

แม่ไม่ได้ใส่มูนะ เออซูมซู
ซูม

ทำไมอะแล้วก็ตบเข่าฉาดแล้วบอกว่าเลขฉันเลข
ฉันอันนี้ให้ข้อมูลตัวเลขนะคุณผู้ชม

แวะไปที่ไอจีของพี่กบสุวนันนิดนึง

ป้ายทะเบียนรถคันใหม่คันใหญ่ของเจ้าตัวค่ะ
คือเจ้าตัวเนี่ยโพสต์รูปภาพรูปนี้ค่ะ

พร้อมกับป้ายทะเบียนรถป้ายแดงเลย

ภาพป้ายทะเบียนชัดขนาดนี้ไม่ให้ชาวเน็ตโฟกัสยังไงไหวล่ะ
คือเอาจริงนะคุณผู้ชมดูตัวเลขเนี่ยก็เห็นค่อนข้างชัดเจนนะ
แล้วก็ตัวเลขที่เรานำมาฝากเนี่ยก็เป็นข้อมูลจริง
และย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
การลงทุนมันมีความเสี่ยงลงทุนน้อยก็เสี่ยงน้อย